ข่าวนี้น่าสนใจนะครับแต่คุณผู้ชมครับ
บางช่วงบางตอน
มันมีข้อความที่ค่อนข้างจะอ่อนไหว
แต่จำเป็นจะต้องเล่าพฤติการ
แต่ผมขอเล่าครั้งเดียว
บอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกเพื่อนรุมตบในห้องน้ำ

มีการให้ถอดกางเกงโชว์โชว์ของสงวนของเธอ

หลังจากนั้นนะโรงเรียนก็ไล่เด็กหัวโจกออกไปนะครับ
แต่เพื่อนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะ ครูบอกว่า
ฟ้องแม่เหรอฟ้องครูเหรอจะโดนอีก
ไอ้บุ๋มเกี่ยวอะไรด้วยวะ เอาลูกกูช้าหมดแบบแม่แม่บอกแม่ มาขนาดแค่นี้ เพราะแม่มันเนี่ยทำให้มันถึงโดนอะ
น้องเอ้ย รับได้ไหมอะ

นี่แหละครับเรียกเพื่อนมาตบเพราะเอาเรื่องไปฟ้องแม่
คลิปนี้แม่ของน้องเอนามสมมุติคนที่ถูกเพื่อนตบเนี่ยนะฮะ

บอกว่าคลิปนี้ได้มาจากกลุ่มแชทนะไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ
แม่เนี่ยไปได้จากกลุ่มแชทในเฟซบุ๊คชื่อว่ากลุ่มมิตรภาพ

จากคลิปจะเห็นว่ามีเด็กอยู่ในชุดนะฮะ
นักเรียนทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายท่าทางตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
ประมาณหกคนมาเรียงหน้าตบครับ

หลังจากโดนตบแล้วนะครับน้องเอก็ยังถูกเพื่อนนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปีที่แล้วครับ
อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
โดยผู้ปกครองของน้องเอนะครับ
นำเรื่องนี้ไปแจ้งความที่สพเมืองการุ้ง
เพื่อเอาผิดกับนักเรียนที่รุมทำร้ายน้องเอ
ไอซ์บอกเป็นหัวโจกของกลุ่มนี้ออกไป
แต่เพื่อนคนอื่นยังอยู่นะฮะ

กลัวว่าจะโดนทำร้ายซ้ำอีกเพราะว่าเคยถูกขู่ว่า
ถ้าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องแม่ฟ้องครูจะพารุ่นพี่มาตบอีก
นางสาวธนพรเกรดสาคอนเธอเป็นแม่เลี้ยงนะ
นี่ขนาดแม่เลี้ยงเธอยังรับไม่ได้เลยรักเหมือนลูกแหละ
มาทั้งทั้งที่ทางโรงเรียนรับรู้เรื่องนี้มานานแล้วนะครับ มีการลงโทษเด็กนักเรียนไปแล้ว
แต่โรงเรียนไม่เคยแจ้งให้ผู้ปกครองทราบเลยแม้แต่น้อย
พอผู้ปกครองมาทราบเรื่องจึงตอนนี้จะเอาผิดแล้วล่ะครับ
กับนักเรียนคนที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
เพราะถือเป็นการกระทำที่รุนแรงนะครับซึ่งไม่ควรให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก
ผมอยากให้นักข่าวเราที่ที่เขารับเรื่องราวร้องทุกข์นี้ลองแนะนำคุณแม่นี้นะครับ
ติดต่อกับทางตำรวจไซเบอร์ให้ไปขอให้เอาคลิปนี้ลงจากโลกออนไลน์ซะ
มันจะตามหลอกตามหลอนตามทำให้น้องเจ็บปวดไปตลอดชีวิต
สงสารนะ นะครับ